จากรถไถไปเกษตรนวมินกันต่อนะคะ

เหตุการณ์หน้าช็อกโกแลตวิวที่มีรถเก๋งซิ่งกันเนี่ย

ตำรวจเข้าไปดำเนินการแล้วค่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรนะคะ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลถึงเรื่องนี้
บอกว่าจากการตรวจสอบคลิป
พบว่ามีความผิดเข้าข่ายตามประกาศของคอสชหลายข้อ

แล้วก็ความผิดตามพรบจราจร
รวมไปถึงความผิดตามกฎหมายอาญาอีกหลายข้อหานะคะ
ทางนี้ก็ได้สั่งการให้

นอกจากนี้ก็จะสั่งการ

โดยเฉพาะในถนนเกษตรนวมินทร์แล้วก็เรียบทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์นะคะ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชนอีกค่ะ
สำหรับเรื่องนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลอยู่นะคะ
ก็มีสมาชิกเข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ยังตำหนิพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้
แล้วก็วิงวอนให้ตำรวจจับกลุ่มดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เนื่องจากสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านนะคะ
นะคะดำเนินการแล้วก็ระมัดระวังกันด้วย
ใครจะไปซิ่งแถวนั้นนะคะเดือดร้อนกับคนอื่นด้วย
จริงเขามีพื้นที่ที่จัดเอาไว้ให้แล้วใช่ไหมพี่มิ้ว
เราเคยนำเสนอข่าวไปไงว่าบางพื้นที่เขาตั้งใจว่าจะจัดให้
แต่พอจัดจริงแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ทั่วถึงเหมือนกันนะ
ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็มีไง นะคะ นั่นน่ะสิ